ดูความคืบหน้านะครับคดีที่ตอนนี้หลายคนกำลังติดตามกันอย่างใกล้ชิด
แล้วก็เอาใจช่วยว่าอยากจะรู้ว่าตกลงแล้วเนี่ยใครเป็นคนฆ่า
ค่ะ ฆ่าน้องแอมเสียชีวิตแล้วก็นำร่างเนี่ยที่ใส่ถังไปฝังในดินที่อำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่น
เปรี้ยวทำคนเดียวทั้งหมดเลยจริงหรือเปล่า หรือคนอื่นๆ มีส่วนรู้เห็นกับการตายของน้องแอมในครั้งนี้หรือไม่
วันนี้นะครับความคืบหน้าอย่างแรกก็คือศาลจังหวัดขอนแก่นอนุมัติหมายจับแจ้แล้ว
แจ้อย่างที่คุณเขมสอนเล่าไปเมื่อวานนี้คือตัวละครที่เพิ่มเข้ามา ตัวที่ห้า
คนวัดสินจับได้แล้วเบนส์มอบตัวกับตำรวจเองเหลือสองคนที่อยู่ในพม่าก่อน
แล้วนะครับ เมื่อเช้านี้มีข่าวบอกว่าเหมือนกับรู้ตัวจะ ไปจับได้ ใช่

ไม่ใช่นะครับแล้วก็มีการเผยแพร่ข้อมูลนี้ออกมาด้วย
ในขณะที่วันนี้ก็นำตัวนายวศิลป์เนี่ย
ไปฝากขังผลัดแรกนะครับ สิบสอง วัน
คุณผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าคดีฆ่าหันศพน้องแอ๋มนะครับ
ซึ่งเธอทำงานในสถานบันเทิงชื่อดังในจังหวัดขอนแก่น
ล่าสุดตำรวจพม่ารายงานว่ารู้แหล่งกบดานของนางสาวกวิตาราชดาหรือ เอิญ
อายุ ยี่สิบห้า ปี และนางสาวปรียานุชโนนวังชัยหรือเปรี้ยวอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ซึ่งเป็นผู้ต้องหาในคดีสังหารโหดในครั้งนี้แล้ว
หลังจากที่นำตัวนายสุภกเกษมพันพลากรหรือเอ
ซึ่งคุณเอ๋เนี่ยเป็นเจ้าของร้านคาราโอเกะ
พร้อมกับพนักงานสอบสวนในวันนี้นะครับ
ตำรวจพม่าเขาก็ไปสอบสวน กับเจ้าของร้านคาราโอเกะ
ว่ามีข้อมูลรู้เบาะแสหรือไม่
ก่อนหน้านี้ครับผู้ต้องหาเนี่ยเคยเดินทางไปขอสมัครงานที่ร้านคาราโอเกะ
ซึ่งคุณเอ๋เป็นเจ้าของอยู่ที่จังหวัดท่าขี้เหล็ก
คาดว่าทั้งหมดน่าจะยังอยู่ในพื้นที่เมืองโก
ซึ่งเป็นเขตรอยต่อจังหวัดท่าขี้เหล็กของพม่า
เจ้าของร้านโอโซนสปาแอนคาราโอเกะ

คันที่ถูกพาดพิงว่าพาเปรี้ยวแล้วก็เอิญหลบหนีไป
คือคุณเก๋ให้สัมภาษณ์กับเพจอีจันทร์ยืนยันว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
แล้วก็ไม่ได้พาผู้ต้องหาหนีออกนอกประเทศแต่ว่าพาไปทำงานที่ร้านอาหารของตัวเอง
ตั้งอยู่ในฝั่งท่าขี้เหล็กที่พม่า หลังจากที่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมานี่
เปรี้ยวติดต่อขอสมัครงานอยากจะมาทำงานกับคุณเก๋
คุณเก๋บอกว่าพอติดต่อมา ยี่สิบสี่ ปุ๊บ ยี่สิบห้า เนี่ยก็เลยเดินทางมารับตัว
มารับที่ทางอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย แล้วก็สั่งให้ผู้จัดการร้านเนี่ยเป็นคนไปรับ
เพราะตัวเองติดธุระต่างจังหวัดแล้วก็ให้เบอร์โทรศัพท์ผู้จัดการไว้กับเปรี้ยวด้วย
เพื่อโทรติดต่อกัน ผู้จัดการร้านบอกว่าพอไปถึงเพื่อจะไปรับตัวเปรี้ยวมาทำงาน
ตามที่เธอติดต่อมาก่อนหน้านี้ปรากฏว่าเจอเปรี้ยวแล้วก็เพื่อนรวมแล้วเนี่ยมีทั้งหมด สาม คน
เบื้องต้นก็คาดว่าน่าจะเป็นเปรี้ยว ส่วนอีกสองคนอาจจะเป็นเอิญแล้วก็แจ้
นั่งแท็กซี่มาลงที่แม่สายครับจากนั้นผู้จัดการร้านพาไปออกหนังสือผ่านแดนที่อำเภอ
ก่อนจะพาไปที่ด่านตรวจคนเข้าเมือง ซึ่งทางตรวจคนเข้าเมืองเนี่ยก็ประทับตราให้ออกตาม
ผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์นะเพราะว่าผมอยู่ต่างจังหวัดแต่ว่าผู้จัดการเล่าให้ฟังว่ามากันสามคน มากันสามคนเนาะ

แล้วก็ผู้จัดการเอารถฟอร์ดสีขาวที่ว่านั้นไปส่งที่ฝั่งพม่าหรือครับ
อ๋อ อะ ก็ไปออกก็ออกก็ไปออกไปออกหนังสือผ่านแดนที่อำเภอแม่สาย แล้วก็ ครับ

มาพามาที่ ด่านตมก็ตมก็สแตมป์ออกปกติ ตมก็ก็ก็ปั๊มให้ปกติไม่มีอะไรที่ผิด อืม

มีหลักฐานในตมไปดูได้เลยครับที่ห้องเหมือนเราก็พาเขาไปหาห้องว่าเขาอยากพักที่ไหน อ่าแล้วก็เขาก็เลือกห้องห้องพักอ่าเขาชอบที่นี่เราก็พาไป ไปพักที่เป็นเป็นห้องห้องห้องพักรายวันอะไรเงี้ย ครับ ห้องพักรายวันนะ

ก็คือไปห้องพักรายวันเขาจะอยู่กี่วันนะครับรอบนี้
ที่เขามาขอทำงานกับพี่ครับ
นอกจากนี้นะครับคุณผู้ชมมีรายงานว่าตำรวจพม่าเนี่ย
น่าจะเป็นชายชาวพม่าแล้วคาดว่าอาจจะเป็นลูกน้องของคุณเก๋ด้วย
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการค้นหา
ทางฝั่งพม่ามั่นใจว่าจะติดตามตัวได้เร็วๆนี้นะครับ
คราวนี้ในฝั่งของศาลจังหวัดขอนแก่นบ้างครับคุณผู้ชม
วันนี้อนุมัติหมายจับนางสาวอภิวัลสัตยบัณฑิตหรือว่าแจ้
อายุ ยี่สิบแปด ปีในข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และลอบฝังซ่อนเร้นหรือทำลายศพเพื่อปิดบังการตาย
หรือเหตุแห่งการตายปล้นทรัพย์หรือรับของโจร
โดยแนวทางการสืบสวนเจ้าหน้าที่เชื่อว่าแจ้หลบหนี
ไปกับ เอิญแล้วก็เปรี้ยวไปยังฝั่งพม่าเนี่ยนะครับ
ส่วนนายวศินนามพรมหรือว่าชื่อเล่นก็คือนิว
วันนี้นะครับ ถูกคุมตัวไปฝากขังที่เรือนจำกลาง
ขอนแก่นเรียบร้อยแล้วนะครับ